โอเคทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ขออนุญาตนะครับ
เอิญว่าผมเองเนี่ยได้พูดคุยโทรศัพท์กับทางคุณไอซ์นะฮะ
แล้วก็ทางคุณแบงค์ซึ่งเป็นลูกเขยของนครชวนชื่นนะฮะ
ก็ทั้งสองท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกแล้วก็ลูกเขย
ฝากผมให้มาเรียนถึงแฟนของนครนะครับว่า
อาการของนครตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เมื่อวานนี้นครนะฮะต้องใส่คิ้วที่ปากก็คือเครื่องช่วยหายใจที่ปาก นะฮะ
เพราะว่ามีอาการปอดอักเสบหายใจเองลำบากมาก
อันนี้คือทางครอบครัวฝากมาแจ้งนะฮะหลายคนที่เป็นห่วงก็เลยอยากจะบอกอาการด้วย
สองนะฮะนครเนี่ยมีอาการปอดอักเสบมากนะครับ มาก
นครก็คือต้องนอนคว่ำหน้า และสามวันนี้อาการหนักลงไปอีกคือไตวายแล้วนะครับ
วันนี้นครไตวายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย
เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับนครด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คุณหมอก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะน่าจะมีประเด็นนี้ออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเองก็กำลังกำลังยุ่งอยู่นะครับ
ในการที่ ประสานกับคุณหมอเพราะว่าทั้งไอซ์เองทั้งแบงค์เองเนี่ย
ไม่สามารถที่จะไปดูแลคุณพ่อได้เพราะว่าต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
ส่วนตัวคุณแม่คือแม่เอ๋น้าเอ๋เนี่ยนะครับก็อยู่เป็นติดโควิดเหมือนกัน
ก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกับนคร ตอนนี้มีการประเมินกันอยู่นะครับว่า
จะเอายังไงกันต่อไปนะครับในการรักษานครต่อไปนะครับ
แต่วันนี้คือไตไวแล้วก็ต้องมีการฟอกไต นะครับคือเร็วมาก คือเร็วจริงๆนะครับ
คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้พูดกับมดดำบอกว่า รู้แล้วจะอึ้งเพราะว่า หลายคนมองว่า
บางคนร่างกายแข็งแรง บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะฮะเชื้อตัวนี้มันมันเร็ว
ติดเร็วมากแล้วก็ลงปอดเร็วมาก อืม เพราะฉะนั้น ใช่ ฟุกเกิกพลลงแล้วนะฮะ วันนี้ฟุกเกิกพลรู้สึกจะลงปอดแล้ว
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับว่าความเชื่อของเราก่อนหน้านี้ปีที่ผ่านมาเรามองว่า
เฉพาะคนที่มีอายุเท่านั้นความเชื่อนั้นเราอาจจะเชื่อไม่ได้อีกแล้ว
เพราะมันมีตัวอย่างผู้หญิงวัยยี่สิบสี่ปีนะฮะก็เป็นภูมิแพ้แค่นั้นเอง
ไม่ได้มีโรคประจำตัวอย่างอื่นแค่ภูมิแพ้ เสียชีวิต
เพื่อนคุณแม่พี่บอลนะคะ เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองวันที่ผ่านมา
แต่ว่าในในตัวไทม์ไลน์ของที่เวลาเราแจ้งออกมาในแต่ละวันที่เรามีการรายงานว่า
ใครเสียชีวิตบ้างเนี่ยยังไม่ได้มีบุคคลนั้นแต่มีการเผาไปเรียบร้อยแล้ว
คืออันนี้ก็อายุประมาณเจ็ดสิบนิดไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
แล้วก็น่าจะติดมาจากบุคคลที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ปรากฏว่าตัวคุณพ่อเนี่ยอาการลักษณะแรกของเขาเนี่ย
เหมือนประมาณว่าแบบท้องอืดเหมือนเป็นเหมือนกดไหลย้อน
ตัวเองเข้าใจเป็นแบบนั้นสักสามวันก็เลยเข้าไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อจะไปรักษา
ไปเช็คปุ๊บปรากฏทราบว่าตัวลูกหนึ่งในนั้นมีคนเป็น
ตัวคุณหมอก็เลยมีการตรวจโควิดปรากฏว่าเป็นโควิด
โรงพยาบาลบอกว่าเต็ม ก็คือต้องกลับมาบ้าน

พอกลับมาที่บ้านเสร็จปั๊บ ก็ต้องมีไปแจ้งกับทางโรงพยาบาลที่มีประกันสังคม
อันนั้นเขาถึงจะรับเข้าไปเพราะอาการคือ ออกซิเจนเนี่ยน้อยแล้ว
คือเป็นเคสฉุกเฉินแล้วโรงพยาบาลก็เลยรับเข้าไป
อยู่ได้อีกแค่ไม่กี่วันไม่เกินสามวันเสียชีวิตเลย
แล้วก็พอหลังจากการเสียชีวิตปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่แบบว่า
ในการจัดเก็บศพทั้งหมดเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการซิลมีเจ้าหน้าที่
ญาติไปไม่ได้ก็คือมีการนำศพเนี่ยไปเผาเลย
ซึ่งการไปเผาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ทางวัดเนี่ยใส่ชุดเต็มเลย
เต็มเต็มยดเลยแล้วก็ญาติที่แบบว่าจะเข้าไปดูได้คือ
คนในครอบครัวคนอื่นบางคนที่ถูกกักตัวก็ต้องกักตัว
คนไหนที่ไปได้คืออยู่ไกลมากเลยค่ะ
ให้ไปอย่างเต็มที่ได้สองคนไม่เกินนี้
อยู่ไกลแล้วก็ถ่ายรูปมาได้เห็นจากในคลิปวิดีโอก็คือ
ยืนอยู่ไกลมากแล้วก็ซูมทำได้แค่นั้นจริงสุดท้ายแล้ว
ก็ก็เนี่ยแหละฮะคืออย่างที่บอกว่าณวันนี้บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า
ไม่เป็นไรเป็นก็หายเองรักษาได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะคือมันแล้วแต่ร่างกายของเรา
บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ในร่างกาย
คุณอาจจะไม่เคยไปตรวจร่างกายมาก่อนเลย
คุณอาจจะไม่รู้แล้วคุณมีภาวะของเป็นการเป็นเบาหวานมาก่อน
เพราะว่าคนไทยเนี่ยเบาหวาน
เปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานเพราะไม่เคยไปตรวจ
แล้วก็ชอบทานหวานกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเป็นเบาหวานเสร็จปุ๊บ
พอมารับเชื้อเข้าไปอาการมันซุดหนัก

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีระยะห่างนะฮะ

แล้วก็ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงอาการของนครนิดนึง

ที่สมุทรสาครนะครับ
ก็ก็จริงอยากให้มีทีมหมอที่แบบ

ภาวนาที่แบบว่าต้องสู้กับมันให้ได้

เพราะว่าแกรู้ตัวเองว่าแกแบบไม่สบาย

หมายถึงสุขภาพก็เริ่มดีขึ้น
จากแบบอาการที่เป็นแบบโรคประจำตัวของแกด้วยอะไรอย่างนี้
ครับพี่หนุ่มคะอย่างตอนนี้หลายคนเป็นห่วงอาการนาคอม
ก็คือหมายความว่าคือทางโรงพยาบาลเนี่ยจะอัปเดตผ่านลูกเนี่ยค่ะ
คือแบบโทรได้ตลอดไหมหรือว่าเขาจะต้องรอโรงพยาบาลติดต่อมา

คือทางทางครอบครัวนครก็ทางลูกเนี่ยก็มีการประสานกับทางโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็จะมีอะไรก็จะจะแจ้งมา
ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับที่ผมได้มีโอกาสคุยกับทางน้องไอซ์
แล้วก็คุณแบงค์นะฮะก็คือฝากมาเรียนแฟนของนครแบบนี้
แต่รายละเอียดต่างนานาเนี่ยผมเชื่อหลังจากที่ผมพูดออกไปในวันนี้

ใช่วันนั้นน่ะคือ ยังบ้าบ้าบ่อที่คน
ก็แชร์คลิปกันอะ ใช่แป๊บเดียวเอง โอ้ยไม่กี่วัน เดี๋ยวผมผมผม กี่วันเธอ ไม่ถึงอาทิตย์อะเนาะ เองไม่นาน ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ

วันที่นครที่ประกาศว่าติดโควิดใหม่
วันนั้นที่เธอสัมภาษณ์คนที่คนเอาไปแชร์คลิป

ต้องเข้าไอซียู ครับสักหนึ่งสัปดาห์

จะบอกให้เขาบอกจริงลองนับจริง
คนที่เริ่มติดเจ็ดวันแรกคุณไม่เป็นไรหรอก
เขาบอกแค่วันที่เจ็ดแค่นั้นแหละไข้มันมาจริง

ไหนที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลเรื่องราวเหล่านี้ได้